อย่าดูแค่ตอนเริ่มต้นต้องดูตอนจบด้วย
อย่างพนักงานร้านรับขนส่ง

รายเดอร์เขาไปพาพวกมาคราวนี้หนังคนละม้วนเลยฮะ

อันนี้คือเข้าไปรุมรายเดอร์ก่อนนะคะ ก็ไปรุม

เกิดที่ ร้านรับส่งสินค้าพัสดุแถววัดดวงแขวหัวลำโพง
ครับก็มีการพูดคุยกันอยู่หน้าร้าน
แล้วก็นั่นแหละครับ ทุบไทยทอยรายเดอร์ซะ

มีรายเดอร์ล้มลงไปนอนกับพื้นด้วย
พนักงานของร้านดังกล่าวสามคน
ก็ยังรุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยจุดสำคัญ
แล้วรายเดอร์ก็ลุกเดินหนีไป
ชั่วโมงถัดมาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ใช่ไหมสองชั่วโมงถัดมาประมาณสิบสองนาฬิกาสี่นาที
มาแล้วครับพลพักรายเดอร์
มาที่ร้านนี้แล้วถามหาไอ้คนเมื่อกี้อยู่ไหน
พอไม่เจอคราวนี้ตีฝากครับคุณวรพรคุณผู้ชมฮะ
เขาเรียกตีฝากเจอใครตีฝากเอาไว้ก่อนเลย

ใช่ครับมีดไม้ครบมือ
สาเหตุเรื่องนี้นะครับผู้เสียหายเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า

ทำให้พี่ในร้านเนี่ยวิ่งไปชกด้วยความโอโห
ก็พาพวกมาทำร้ายคนในร้านทันที
ทำให้มีผู้เสียหายแล้วก็บาดเจ็บที่แขนที่ศีรษะ
เย็บก็มีนะเย็บตั้งเจ็ดเข็มนะครับ
ซึ่งคนเล่าเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย

ตัวแทนรายเดอร์ชี้แจงบอกว่า
รายเดอร์รับงานที่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง

มารับของคนชื่อนี้พี่ช่วยหาให้หน่อยได้ไหม
แล้วก็มีเสียงตอบว่าไปหาเองดิ
ไปหาเองดิรายเดอร์เขาโมโหครับ
เดินเข้ามาถามว่าพูดว่าอะไรนะ

แล้วเรื่องก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
ญาติผู้บาดเจ็บนะครับได้เข้าแจ้งความที่
สนปทุมวันนะครับโดยตำรวจเนี่ย
ได้รับการประสานจากผู้กระทำความผิดทั้งสิบสองคนแล้วนะฮะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ

หลังจากนี้นะครับเป็นหน้าที่ของพนักงานอายการที่จะสั่งฟ้อง
ถ้ามีการไก่เกลี่ยกันก็นู่นแหละครับ